จากแพร่เราไปต่อที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะหนุ่มคนหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์กลับจากการไปซื้อของจู่ๆถูกวัยรุ่นตามมาทำร้ายนะฮะ
เอาไม้ตีศีรษะจนหัวแตกต้องขับรถไปขอให้พนักงานในปั๊มเนี่ยช่วยเหลือนะครับ
ตอนนี้กำลังติดตามตัววัยรุ่นกลุ่มนั้นอยู่นะครับนายคนนี้ชื่อว่านายจักรินวรรณพนมอายุสามสิบเก้าปีครับ
นี่เห็นไหมเลือดเต็มเลยต้องขออนุญาตทำเป็นภาพสีเทานิดหนึ่ง
เพราะว่าเลือดเยอะมากนะครับ เออนี่ฮะ อาบเลยอะข้างหลัง
แล้วก็มีแผลฉีกขาดที่บริเวณกลางศีรษะยาวสักห้าเซนลึกสักประมาณสองเซน
แต่ว่าตัวเขาก็คล้ายกับคนเมาสุราเหมือนกันนะพูดจายังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ตอนแรกเนี่ยยังให้การไม่ได้ว่าไปโดนอะไรมาเขาขับรถนะฮะ
เป็นรถสีเทาเนี่ยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้าไปในปั๊ม
เป็นปั๊มน้ำมันริมถนนสายร้อยเอ็ดเสรภูมิบ้านฮังฮะนะฮะ
ขอให้คนในปั๊มช่วยเขาหน่อยเพราะเขาบอกว่าเขาถูกคนแปลกหน้าทำร้ายร่างกาย
ระหว่างขับรถกลับบ้าน ถามคนเจ็บเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตนเองกับแฟนเนี่ยกำลังกลับจากตลาดนะฮะในตัวอำเภอธวัชบุรี
ระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาตามถนนสายร้อยเอ็ดเสนภูมิเนี่ย
ไปถึงจุดเกิดเหตุที่หน้าปั๊มเนี่ยมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขี่รถตามมาครับ
แล้วก็ใช้ของแข็งคาดว่าเป็นไม้ตีที่หัวอย่างแรง นะแล้วก็เลือดออก
วัยรุ่นก็หนีไปตัวเองก็ขี่เข้ามาในปั๊มเพื่อขอให้คนช่วยครับ
เบื้องต้นเนี่ยกู้ชีพกู้ภัยก็ทำการทำแผลประถมพยาบาลให้เบื้องต้น
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด นะหลังจากที่รักษาอาการแล้ว
ก็เดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสพธวัฒบุรี
ไปเจอกับเด็กปั๊มที่เห็นเหตุการณ์เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ก็มีผู้ชายคนนี้แล้วมีผู้หญิงซ้อนท้ายมาด้วยเข้ามาในปั๊มบาดเจ็บมาด้วย
ลักษณะคล้ายกับตอนแรกเนี่ยลักษณะคล้ายกันเข้ามาในการยกของกำลังหนีอะไรบางอย่าง
หลังจากนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถเข้าไปตามตามเข้าไปแล้วก็ตรงเข้าไปทำร้ายร่างกายเขา
ใช้ไม้ตีเข้าไปที่ศีรษะจากนั้นกลุ่มคนที่ก่อเหตุก็ขับรถหลบหนีไป
เรื่องต้นก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดจากสาเหตุใด
ทีนี้ไปสอบถามเพื่อนบ้านนะฮะมีคุณยายทองจันทร์อายุเจ็ดสิบห้าปี
เป็นเพื่อนบ้านของนายจักรินผู้บาดเจ็บเขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะ
จักรินเองก็เป็นคนดีนะชอบเก็บผักผลไม้ไปขายให้กับคุณยาย
บางครั้งคุณยายก็เอาให้นะแต่ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ดื่มสุราหน่อย
แต่เขาเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
ก่อนหน้านี้ก็เอามะกอกกับหน่อไม้มาให้ ยังไม่ได้มีการจ่ายเงินเลย
เพราะว่าบอกว่าเอาให้กินฟรีหมายถึงคนเจ็บเอาให้คุณยายกินฟรี
ส่วนตัวก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีปัญหาทะเลาะกับใครแล้วใครไปทำร้ายเขานะฮะ
จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนักข่าวก็ต้องถามต่อตามกันต่อ

จากนั้นฝ่ายผู้ชายก็เดินไปเอาเสาทงที่อยู่ที่บริเวณหน้าร้าน
แล้วก็มีการใช้หมัดตีเข้าที่ศีรษะจนบาดเจ็บนะตัวแคชเชียร์เองก็รีบประสานกู้ชีพกู้ภัยไปช่วยเหลือคนเจ็บนะ
เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันมาก่อน
มันเกิดจากการเมาเหล้าหรือขับรถปาดหน้ากันหรือการเขม่นกันหรืออย่างไรก็ยังไม่ทราบ
เพราะว่าตัวคนเจ็บเองก็ไม่ทราบว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุนั้นเป็นใคร
วัยรุ่นกลุ่มนั้นก็หลบหนีไปเดี๋ยวตำรวจคงตามกันต่อเพราะว่าน่าจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดของปั๊มด้วยนะครับ